ไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้นะคะมาติดตามความคืบหน้าของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันนะคะ
โดยสวนนงนุษย์พัทยาตอนนี้ก็มีการเตรียมพันไม้เพื่อที่ใช้ประดับพระเมรุมาตร
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ต้นตะโกนแล้วก็ดอกดาวเรืองเป็นหลักนะคะ
พร้อมกับยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ
นายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาก็เปิดเผยว่าในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทางสวนนงนุษย์ได้จัดเตรียมพันไม้เพื่อที่จะใช้ประดับตกแต่งพระเมรุมาตร
โดยจะเน้นใช้ต้นตะโกเป็นต้นไม้หลักเพื่อเสริมให้พระเมรุมาตรมีความสง่างาม
พร้อมมีแนวคิดที่จะสื่อให้เห็นถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้สมพระเกียรติสูงสุดค่ะ
โดยขณะนี้นะคะต้นตะโกขนาดใหญ่นับร้อยต้นภายในสวนก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
ก่อนที่จะมีการเตรียมขนย้ายเข้าท้องสนามหลวง เพื่อที่จะประดับตกแต่งโดยรอบพระเมรุมาตรค่ะ
ส่วนดอกไม้ที่จะนำไปตกแต่งพระเมรุมาตรก็จะเน้นดอกไม้โทนสีเหลืองก็คือดอกดาวเรือง
และขณะนี้นะคะการเตรียมความพร้อมก็คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ
เพื่อที่จะให้ดอกดาวเรืองบานสะพรั่งงดงาม
ในช่วงงานพระราชพิธีพอดีค่ะ
ทางเราเนี่ยต้องรับผิดชอบทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น ต้น
สำหรับดอกดาวเรืองที่จะใช้ในงาน
นะครับ ดาวเรืองเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยหกสิบวันจากวันที่เพาะ
แต่นั้นเราต้องนับถอยหลังจากวันที่เราจะใช้เนี่ยหกสิบวัน
เราคำนึงถึงความสูงของดอกด้วย
ไม่ให้บังสายตาของผู้ที่นั่งชมอยู่รอบๆพระเมรุ
บางส่วนเนี่ยถึงจะปลูกลงดิน
อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ข้างหน้า
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกระถางครับ

ทางสวนนงนุษย์ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด
ที่ได้ถวายงานในหลวงราชการที่เก้า
ดังนั้นการจัดสวนประดับพระเมรุมาตร
จึงมีความพิถีพิถันเป็นพิเศษ
เนื่องจากต้องใช้ดอกไม้และต้นไม้จำนวนมาก
แล้วก็มีรายละเอียดของแต่ละจุดที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ